มันมีเหตุเด็กผู้ชายคนหนึ่งจมน้ำเสียชีวิต
ทีนี้ปรากฏว่าญาติญาติและครอบครัวเขาบอกว่า
มันน่าสงสัยเพราะว่าที่หน้าน้องมันมีรอยแผล
และที่สำคัญครอบครัวได้ข้อมูลมาว่าน้องอะ

คนจมน้ำจะมาคอหักได้ยังไง
เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าจะไม่เผาศพน้อง
จนกว่ามันจะเกิดความชัดเจนขึ้นนะคะ ครับ
นี่ค่ะน้องที่เสียชีวิตชื่อว่าเด็กชายสุธิพัฒน์ภูลคุ้ม
หรือว่าน้องพัฒน์นะน้องอายุห้าขวบนะคะ
เราส่งคุณไกด์ธนครผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปสำรวจบ่อน้ำที่เป็นจุดเกิดเหตุค่ะ
ลักษณะพื้นที่เนี่ยนะคะมันเป็นที่ดินสี่เหลี่ยมผืนผ้า
เป็นสวนนะคะบ่อน้ำเนี่ยถูกขุดขึ้นมาในลักษณะรูปร่างเกือกม้าตัวอยู่
ลึกหนึ่งเมตรครึ่งหรือประมาณเอวของผู้ใหญ่

ทีนี้ก่อนหน้านี้มันมีประเด็นที่เขาเล่ากันมาพูดกันมาบอกว่า
น้องพัฒน์เนี่ยขึ้นรถเก๋งไปกับเจ้าหน้าที่อาสาคนนึงที่ชื่อว่าลุงกร
เราก็ไปไล่ตามหาดูว่าจริงหรือเปล่า
ก็ไปได้คลิปวงจรปิดก่อนเกิดเหตุมาค่ะ
เป็นคลิปวงจรปิดในชุมชนที่อยู่ห่างจากมูลนิธิที่ลุงกรทำงานอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ ครับ
ซึ่งคลิปวงจรปิดเนี่ยตอบคำถามเรื่องนี้ได้ชัดเจนมากเลย
คือจะเห็นว่าลุงกรนั่นคือลุงกรปั่นจักรยานนะคะอันดับแรกไม่ได้ขับรถเก่งนะ
ปั่นจักรยานค่ะจอดคุยกับชาวบ้าน
แล้วก็จะเห็นว่าน้องพัฒน์เนี่ยวิ่งตามออกมา
นี่นะลุงกรปั่นจักรยานออกมาก่อนนะเดี๋ยวจอดคุยกับคุณพี่ผู้หญิงเสื้อสีชมพูอมแดงคนนี้
นี่น้องพัฒน์เดินออกมาแล้วเห็นไหมเดินออกมาเดินตามออกมา
ลุงกรน่าจะยังไม่รู้ว่าน้องพัฒน์เนี่ยตามออกมาอยู่ข้างหลังเนี่ยออกมาเล่นนะคะ
หลังจากคุยกับชาวบ้านเสร็จปุ๊บลุงกรก็ปั่นจักรยานเข้าไปในซอย

แต่อันนี้ก็ไม่รู้แหละว่าลุงกรรู้ไหมว่าน้องพัฒน์วิ่งตามออกไป
นี่ค่ะเห็นไหมคะเนี่ย ลุงกรก็ปั่นจักรยานไปน้องพัดก็เดินเดินเดินตามไปแบบนี้

เพราะฉะนั้นลุงกรไม่ได้ขับรถเก๋งและน้องพัฒน์ไม่ได้ขึ้นรถเก๋งไปกับลุงกรนะคะ
นี่นี่มีภาพวงจรปิดในซอยด้วย ลุงกวางก็ปั่นมาเนี่ยในซอยแคบเนี่ยค่ะ
เห็นไหมน้องพัฒน์เดินตามมาข้างหลัง นั่นนะคะ

เดินตามจักรยานมาเนี่ยเดินเดินกระโดดวิ่งเล่นเนี่ยนะคะ

ทีมข่าวเราก็เลยไปคุยกับแม่ของน้องพัฒน์ค่ะคุณธัญญาวงคำล่านะคะ
วันนี้คุณแม่ก็นอนเฝ้าศพลูกชายอยู่ที่วัดช่องแคร์อยู่คนเดียวนะคะ
คุณแม่เล่าทั้งน้ำตาเหมือนกันนะบอกว่าจะไม่เผาศพลูกจนกว่าคดีจะกระจ่าง
ส่วนตัวตั้งข้อสังเกตว่าลูกชายตกน้ำตายได้ยังไงแล้วคอหักได้ยังไง
ตอนนี้มีการประสานขอส่งศพลูกไปชนะสูตรที่กรุงเทพเลยนะคะแล้วก็จะรอผลตรวจอย่างละเอียดค่ะ
ร้อยเวรเขาโทรมาหาหนูพี่อาทิตย์อะ เขาบอกแม่พรุ่งนี้ว่างไหม ช่วยไปให้ปากคำเพิ่มได้ไหม หนูก็เลยโทรไปหาพี่ปาวินาเขาบอกว่าไม่ให้ไป
ถ้าไปแล้วเขาจะดูศพเขาบอกอย่างนี้ ตอนนี้ยังติดใจเรื่องอะไรอยู่ไหมครับ ที่น้องมีร่องรอย เรื่องนี้ค่ะ แล้วคอคอหลุดอะ ทีนี้พอได้ยินข้อสงสัยที่คุณแม่บอกนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าโอ้คอหักมีบาดแผลอะไรเงี้ย
อ้าวแล้วข้อมูลนี้มายังไงอะลุง
เขาบอกผมแค่ตั้งคำถามกับญาติของน้องเฉยว่า
เนี่ยคอน้องเนี่ยมันขยับขึ้นลงซ้ายขวาได้แบบนิ่ม

อวัยวะตามร่างกายจะแข็งขยับยาก
ก็เลยถามเฉยว่าเออคอน้องเนี่ยนิ่มเนอะ
มันขยับซ้ายขวาได้อืมเออขึ้นลงได้
แค่นี้เองญาติไปตีความว่าน้องคอหักหรือเปล่า
ดาที่เอามาเลยก็ เขาจะแข็งไปหมดนะ ตัวแข็งหัวคอนี่แข็งหมดแต่ศพเด็กคนนี้คอไม่แข็งคองอกแงกงอกแงกได้ ผิดผิดกับผิดผิดกับทุกศพที่ผมทำ นี่ค่ะอ้าวไม่เป็นไรเอาผลชันสูตรดีกว่า
ลุงบุญส่งแกก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแกให้บอกคอนิ่ม

เขาบอกว่าน้องพัฒน์ไม่ได้คอหัก

และสาเหตุการเสียชีวิตระบุว่า
ขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำ
นี่ค่ะ สันนิษฐานขาดอากาศจากการจมน้ำนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพิ่มแล้ว

เดี๋ยวจะส่งผลต่อรูปคดีค่ะ